ตลอดตลาดเข้าตลาดกันดีกว่าคุณผู้ชมไปอัปเดตราคาสินค้าวันนี้กันดูค่ะ

หมูเนื้อแดงสองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมเหมือนเดิมเลย
สะโพกไก่ก็เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองค่ะ

เห็ดฟางวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดนางฟ้าห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
หูหนูห้าสิบสองบาทต่อกิโลกรัม